ต้องบอกว่าเป็นคู่รักสายมูอีกคนไปแล้วนะคะสำหรับพิธีกรรายการเกมรับจำนำของเรา
สุดนะคะไปทำบุญมามีทั้งเรื่องของบุญมีทั้ง เรื่องชวนขนลุกด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ค่ะ เหรอ
คุณผู้ชมนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะพี่เบ้นพี่มิ๊กเนี่ยเขาชอบทำบุญค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าเรื่องที่เจอเป็นเรื่องขนลุกจริงค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ถ้าไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองจริงเนี่ยก็ยากที่จะเชื่อจริงค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยค่ะเล่าให้เราฟังว่าตอนต้นปีมีโอกาสได้ไปทำบุญ
ที่วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคายที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ตอนแรกเกือบจะไม่ได้ไปนะคะมันติดนู่นติดนั่นติดนี่นะคะ
ปรากฏว่าเอ้าพอใกล้วันโดนแคนเซิลคิวพอดี

เหมือนทุกอย่างประจวบเหมาะนะคะทั้งคู่จึงได้เดินทางมา
การะพญานาคองค์ปู่มุจรินที่นี่
คุณผู้ชมตามภาพเลยศักดิ์สิทธิ์มากนะคะท่านอยู่กลางน้ำเลยค่ะ
ความรู้สึกแรกที่ไปถึงเนี่ยพี่มุกบอกว่าขนลุกตั้งแต่เข้าวัดเลยค่ะ
ตอนแรกลงจากรถไปตั้งใจจะไปไหว้พี่มีพิสมัย

แต่ปรากฏว่าไม่ได้เดินไปหามีอะ
จู่พอลงรถเสร็จปุ๊บมันเหมือนโดนสะกดจิตอะ

อยู่ก็ตรงไปเลยคุณผู้ชมเดินเลี้ยวไปอีกทางค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอเรื่องแบบขนหัวลุกจริง
จะเป็นไงไปฟังทั้งคู่เล่าประสบการณ์หน่อยค่ะ

เท้าเรามันดึงให้มันเดินไปทางตรงบ่อ

ไปยืนไหว้แล้วก็ยืนน้ำตาคลออยู่คนเดียว
ดีใจจังเลยแล้วก็อธิษฐานตรงนั้นว่า
ถ้า ลูกมีโอกาสลูกอยากลงไปกราบข้างล่างจังเลย
ก็คิดแค่นั้นแต่ว่างานอลังการมากเลย

เห็นแต่บ่อแล้วก็ ปู่มุจลิน
แล้วก็อยู่ดีๆพี่เจ้าของวันเกิด
ก็บอกเออมิกมานี่แล้วลากมิกลงไปข้างล่าง
พอดีมิกก็น้ำตาไหลอยู่ตรงนั้นคนเดียว
เหมือนเขาแบบสื่อได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ

มี เขาเหมือนกับมีอะไรมา บอกเขาว่า
อันนี้ถ้าอธิษฐานแล้วจะได้นะหรืออะไรอย่างนี้
แล้วเวลาอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานเนี่ยขอให้ได้

ความเชื่อนะคะ แล้วก็เมื่อวานทั้งคู่ ไปงานดิสนีย์พาลูกไปเที่ยว ก็เล่าให้เรา ฟังคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเนี่ยแล้ว ใช่ อ๋ อ
คือในเรื่องของอารมณ์จากที่ก่อนหน้านี้
เรื่องของการทำบุญหลายคนบอกว่าไปเอาแค่ตัวเลขหรือเปล่า

คุณผู้ชมอย่างที่พี่เบ้นพี่มิ๊กบอกนะคะ

การที่แบบว่าน้ำตาลงน้ำตาไหลก็สัมผัสได้ก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ

ที่แน่เราได้สติแน่นอนค่ะ